มันจะเลื้อยผ่านตรงนี้ตอนเช้ามันมาก่อนเลยหกโมงเจ็ดโมงมันเลื้อยไป
แล้วรอจนตอนเย็นสามสี่โมงมันเลื้อยกลับ
นี่ค่ะที่คุณผู้ชมเห็นนี่เจ้าหน้าที่เขาต้องมาเฝ้ารอ
กระจายกำลังแล้วก็ตามหางูจงอาง
คือถ้าเกิดว่าเจอแล้วเขาจะได้จับไปอยู่ในไปปล่อย
ขอให้ช่วยจับหน่อยชาวบ้านตายไปสี่คนแล้วนะ
แล้วเนี่ยเหตุการณ์ล่าสุดเกิดขึ้นนะคุณตา
อายุเจ็ดสิบกว่าโดนงูจงอางกัดจนตายค่ะ
นี่เจ้าหน้าที่เขาเป็นทีมอสรพิษวิทยาภาคใต้เก้าคนนะ
ลงพื้นที่มาเลยตรงนี้ที่อำเภอตะโหมดของพัทธลุง
วางแผนกันเลยกับผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ค่ะผู้ใหญ่ธนงศักดิ์รุ่งเรือง
ก็ชาวบ้านเขาก็ชี้ให้ดูตรงนั้นแหละตรงนั้นน่ะ
ที่ชาวบ้านโดนงูกัดตายไปดูนะคุณเนี่ยย่าที่มันล้มแบบนี้
เหมือนกับกำลังสู้กันกำลังฟัดกันย่ามันก็เลยล้ม
แล้วติดกับลำห้วยที่เจอศพชาวบ้าน
จุดตรงนั้นนะคะชาวบ้านหลายคนเห็นบอกว่าตรงนี้งูจงอางมันเลื้อยผ่านบ่อย
เวลาที่เห็นตอนเช้ามันจะเลื้อยไปก่อนหกโมงเจ็ดโมง
ตอนเย็นนักสามสี่โมงก็จะเลื้อยกลับมาทางเดิม
นี่เจ้าหน้าที่เขาเดินตามหาตรงนั้นนะเห็นไหมต้องใส่บูธป้องกันแบบนี้
สวนทุเรียนสวนผลไม้แถวนั้นเดินตามหางูเอากระสอบไปด้วย
แล้วก็มีบ่วงคล้องทีนี้พอไปหาหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอสักตัวหนึ่งเลยนะ
ทีนี้เขาเลยบอกว่าในเมื่อชาวบ้านบอกว่างูมาเป็นเวลา
งั้นพวกเรารอช่วงสามสี่โมงเย็นเผื่อเขากลับ

รอแล้วทีนี้พอตอนเย็นเนี่ยนะคะก็แบ่งทีมออกสำรวจจนเจอ
เจออะไรด้วยเจอหมาเห่าก่อนคุณ
หมามันเห่ามาจากสวนทุเรียนตรงนี้พอไปดูเจองูจงอังจริงค่ะ

เขาพยายามที่จะจับอยู่นะสักสิบนาทีได้
เนี่ยโอ๊ยสุดท้ายไปก็เจอนี่ไงนี่ไงที่เขาจับได้นะ
โอ้โหแล้วดูสิดูหัวมันสิ
เนี่ย คุณผู้ชมเขาให้ความรู้กับชาวบ้านด้วยนะว่าครับ
สังเกตยังไงว่าเป็นงูจงอาง
เกิดมันโดนกัดมาแล้วเราต้องต้องทำยังไง
อย่างรายล่าสุดที่เสียชีวิตไป
คุณตาอายุเจ็ดสิบเอ็ดเลยนะคะ
ตอนแรกญาติก็คิดว่าตาแกเป็นลม

แต่สุดท้ายรู้ได้ยังไงว่าโดนงูกัด
เอาลองฟังผู้ใหญ่ค่ะ มันตื้อล้านคือตอนนั้นคือแกต้องมาอยู่บ้านมาเล่มาเล่ร้านลูกจะไปทำงาน
นี่เห็นไหมคือสุดท้ายมาเจอเป็นรอยเขี้ยวทีหลัง
เอาจริงนะนี่ทีมอสรพิษเขาบอกว่าเวลาที่งูจงอางมันกัดอะ
มันจะกัดคาอยู่แบบนั้นไม่ปล่อยใช่ป่ะ
แล้วมันก็จะปล่อยพ่นปล่อยพิษไปเรื่อยปล่อยพิษไปเรื่อยอะ
แล้วถ้าเกิดว่าเราเจอจะให้เราทำไง
เกิดแบบโดนกัดแล้วเราจะต้องจับหัวงูมาแบบนี้เราก็ไม่ไหวถูกไหมล่ะ
ฉันตื่นตนกนะถ้าตอนโดนกัดอะ
ทีนี้ตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็เลยเอางูที่จับได้เนี่ย
โอ้โหก็เอาส่งคืนธรรมชาติคือก็ต้องมาปล่อยในที่ที่ปลอดภัยด้วยนะคะ
เนี่ยเอาไปไกลเลยชาวบ้านเขากลัว
น่ากลัวจริงๆแต่อย่าไปทำเองนะคะเจ้าหน้าที่มาจับดีกว่าค่ะ